ใกล้ช่วงหยุดยาวเทศกาลสงกรานแบบนี้แล้ว

พวกเราอยู่กับที่รอเสิร์ฟข่าวบันเทิงแน่นอนนะ

สำหรับหนุ่มหล่อหน้าใสโอโม่อย่างบิลกิ้นเขาบอกเลยว่า

กิ้นบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าตอนแรกนี่นะ
ครอบครัวจะวางแผนไปเที่ยวกันแบบทั้งบ้านเลย
แต่สมมุติว่าถ้ามันมีงานติดต่อมาปุ๊บปั๊บแล้วเอาไงดี

คุณวัยรุ่นสร้างตัวจริงสร้างอนาคตจริงเลย
น่าจะอยู่กับที่บ้านครับน่าจะอาจจะไปเที่ยวกับที่บ้านต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ครับ

ก็ตอนนี้ยังนะครับยังไม่มียังไม่มีครับ

ได้นะครับโอ้ใช่เลยครับติดต่อได้นะครับ
สงการยังว่างนะครับเดี๋ยวผมตามไปเที่ยวกับที่บ้านทีหลังก็ได้ครับ
แต่ว่าบิวกิ้นเนี่ยว่างเหรอคะหรือว่า ว่างครับพี่แจ๊คว่างว่างทุกช่วงครับ
ว่าจริงแล้วตั้งแต่ช่วงพีคมันจะเป็นช่วงสิ้นปีที่แล้วอะไรอย่างนี้
แล้วก็ช่วงต้นปีเปิดมามันก็ ก็สบายตัวขึ้นหน่อยหนึ่งแต่ว่าก็มีงานเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เคลียร์ไปบางส่วนแล้วนะแต่ว่าถ้ามีงานเข้ามาเนี่ยก็พร้อมรับพร้อมวาร์ป
หรอกเอาเงินไปก่อน ใช่แล้วค่ะ งานอย่างเดียวลุยกันไปยาวๆคุณผู้ชม
สงกรานนี้ใครจะไปเที่ยวไปเถอะ
แต่สาวคนนี้น้องแอลลี่บอกฉันจะอยู่บ้านฉันจะอยู่บ้าน